วัดวิเวการามหรือวัดเขาน้อยท่าฉลับตั้งอยู่ที่ตำบลบางกระจะอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี
เปิดบริการเตาเผาซากสัตว์เลี้ยงเช่นสุนัขและแมว หรือสัตว์เลี้ยงขนาดที่ไม่ใหญ่มาก
โดยเตาเผาได้รับบริจาคจากผู้มีจิตศรัทธา ก่อสร้างด้วยงบประมาณเกือบ หนึ่ง ล้านบาท
สร้างแล้วเสร็จมาประมาณหนึ่งปี พระอาจารย์สมบัติเจ้าคณะจังหวัดจันทบุรี
และเจ้าอาวาสเปิดเผยว่าสัตว์เลี้ยงตัวแรกที่เผาเป็นสุนัขพันโกเด้น
น้ำหนักประมาณห้าสิบกิโลกรัมใช้เผาสัตว์เลี้ยงสุนัขและแมวไปแล้วยี่สิบสองตัว
ซึ่งเตาเผาแห่งนี้เป็นที่สำหรับคนรักสัตว์สามารถนำสัตว์ที่ตายมาเผาได้
โดยติดต่อมาทางวัดก่อน แต่ว่าสิ่งที่ต้องเตรียมมาก็คือน้ำมันดีเซลหนึ่งลิตร
น้ำหนักสัตว์เลี้ยงหนึ่งกิโลกรัมส่วนเรื่องค่าไฟและค่าบริการ
สับปะเหลอตามกำลังศรัทธาของญาติโยม